เอามาฟังหัวหน้าวิเชียนหรือว่านายวิเชียนชินวงศ์นะครับ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ที่เล่าถึงเรื่องราวต่างให้ฟังด้วยในวันเกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมใจกันเรียกว่าหัวหน้าวิเชียนนะ

โดยนายวิเชียนบอกว่าตนเองเนี่ยยืนยันว่าทุกอย่างทำไปตามกฎหมายนะครับ
หากจะมีการฟ้องกลับกรมอุทยานไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ก็มีฝ่ายกฎหมายที่จะต่อสู้ไม่เกรงกลัวว่าจะถูกย้ายออกจากพื้นที่ด้วย
เพราะว่าตอนนี้ได้กำลังใจจากประชาชนทุกคนนะครับ
จากรัฐมนตรีของกระทรวงด้วย
ยิ่งทำให้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็ฝากบอกว่าเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ก็ยังขาดแคลนเครื่องมือในการตรวจสอบพวกวัตถุโลหะ

จะได้ใช้ในการตรวจสอบอย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น
สำหรับผู้ที่จะเข้ามาในเขตอุทยานนะครับ
นายวิเชียนยังได้เล่าให้ฟังนะครับ
ถึงวันที่เกิดเหตุนะฮะคุณเขมสอน

ก็เข้าไปเจอกลุ่มผู้ต้องหาตั้งแคมป์อยู่ในพื้นที่ที่ลึก
ออกนอกเส้นทางที่ทางอุทยานอนุญาตให้สามารถเข้าไปท่องเที่ยว

มันจะไปสุดที่หน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช
ความยาวประมาณสามสิบกิโลเมตร
มีทางเข้าออกอยู่ทางเดียวไม่มีทางแยก

ถ้าคนจะหลงจะตะเลิศไปมากกว่านั้นนะ
มีทางเดียวคือต้องขับรถชนแผงกั้นด่าน
งั้นที่อ้างว่าหลงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปเจอว่ามีคนที่ขออนุญาตเข้าไปท่องเที่ยวไปดูธรรมชาติ
แล้วไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้อนุญาตเนี่ย

บอกว่าให้ย้ายออกมาไปนอนในจุดที่ให้บริการเอาไว้

ไม่ยอมไม่ยอมออกบอกว่าคือเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
ถ้าออกไปแล้วมันจะหลงช่วงกลางคืนอะไรอย่างนี้ขอนอนต่ออยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน

ว่ามันผิดสังเกตไงมีหลายอย่างที่มันผิดสังเกตไง
ใช่คือไม่ว่าอะไรแต่ว่าก็จับตาดูอยู่

สักพักหนึ่งหัวหน้าวิเชียนบอกว่าได้ยินเสียงปืน

ก็ไปตรวจสอบเลยนะครับหลังจากได้ยินเสียงปืนนะครับเพราะว่าไม่ยอมออกมากันนะครับ
แล้วก็ไปตรวจค้นก็ไปเจอนายเปรมชัยนะครับที่มีปืนจุดสองสองพกอยู่ที่ตัวนะครับ
แล้วใกล้เคียงกันก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองซึ่งยิงไปแล้วไม่นานนัก
แล้วก็มีท่าทีแปลกกันทุกคนก็เลยกระจายกำลังกันค้นหาตามจุดในที่เกิดเหตุปรากฏว่าไปเจอตู้แช่เป็นตู้แช่เคลื่อนที่ที่เอามาด้วย นะครับ อืม
ข้างในตู้แช่มีเนื้อไก่ฟ้ามีเนื้อหมูป่ามีเนื้อเก้ง
หัวหน้าวิเชียนบอกว่าก็เอะใจว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆก็เลยค้นห่างจากแคมป์ที่เขาตั้งกันไปอีกสิบเมตรไปเจอปืนลูกซองสองกระบอกซ่อนอยู่โดยเอาหญ้ากับใบไม้ปิดทับไว้ คือลักษณะเหมือนกับอำพรางแบบจวนตัว
เหมือนรีบรีบอะค่ะก็เอาเศษใบไม้ใบย่าเนี่ยมากลบเอาไว้อย่างนี้
ถูกต้อง เจ้าหน้าที่ก็พาตัวมาสอบที่แคมป์แต่ก็เอะใจว่า มันจะต้องมีอะไรอีกไหมเนี่ยพอเช้าวันรุ่งขึ้นเพราะว่าไปเจอตอนกลางคืน ใช่
เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่กลับไปตรวจค้นใหม่อีกรอบหนึ่งคราวนี้ครับเจอของหนักเลยเจอซากเสือดำ นะฮะตรงนี้ก็ทำให้ สั่นสะเทือนจิตใจของคนทุ่งใหญ่เป็นอย่างมากนะครับ อืม
เพราะว่าคือเสือดำเนี่ยถูกฆ่าอย่างทารุณด้วยด้วยการถลกหนังออกมาซึ่งชัดเจนว่าไม่ใช่การล่าเพื่อการดำรงชีพแต่เป็นการล่าเพื่อวัตถุประสงค์อื่น
คุณวิเชียรบอกว่าขอย้ำเลยว่า คนที่ ที่ไม่พอมีกิเลสเนี่ยต้องการชิ้นส่วนสัตว์ป่าทั้งเพื่อเอาไปบำรุงกำลังเอาไปประดับบ้านเอาไปเป็นเครื่องแสดงบารมีถือว่าเป็นค่านิยมที่โบราณส่วนตัวมองว่าเหมือนกับเอาซากศพไปประดับบ้าน ไม่ใช่เอาสิ่งที่เป็นสิริมงคลไปประดับบ้านแต่อย่างใด นะฮะ ก็เป็นคำบอกเล่าที่เล่าให้ฟังนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของคุณวิเชียรวันนี้นะครับอืม ค่ะ
ก็เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
เพื่อไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
แล้วก็พนักงานสอบสวนของสพทองผาภูมิ
กาญจนบุรีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ก็มีการสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียง
ที่ว่ามีการเจรจาต่อรองกันด้วยนะ

เชื่อว่าเป็นการต้องการดิสเครดิต

พยายามจะต่อรองกับนายเปรมชัยนะฮะ
ซึ่งโดยส่วนตัวไม่รู้สึกอะไร
แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อรักษาป่า

เกรงกลัวอิทธิพลอะไรทั้งสิ้นนะครับ

อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็เปิดเผยว่าจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ทั้งซากสัตว์ป่า
แล้วก็ปืนแล้วก็ของที่ยึดได้เนี่ย

มีพฤติกรรมในการล่าสัตว์ป่าอย่างชัดเจน
แม้ว่าจะอ้างว่าไม่ได้เป็นคนลงมือ
แต่ว่าปืนที่พบในจุดเกิดเหตุหนึ่งกระบอก

ค่ะผู้สั่งการผู้สนับสนุน
รับโทษเท่ากับคนที่ลงมือนะคะ

ผมแค่สนับสนุนผมไม่ได้ทำ
คุณก็โดนโทษเดียวกันค่ะกับคนทำค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็ดูจากพฤติการต่างวิถีกระสุนต่าง

เพราะว่ากระสุนเข้าไปที่หลังของเสือไง

ถ้าคุณป้องกันตัวก็อาจจะต้องยิงด้านหน้าเสือกำลังกระโจนเข้ามา
คุณยิงเข้าไปด้านหน้าอันนี้มันอาจจะอ้างได้
แต่เนี่ยวิถีกระสุนคือเข้าข้างหลังเสือ

เดี๋ยวเราจะมีให้ติดตามเอาแบบชัดนะ ใช่

วันนี้เนี่ยคุณวิเชียนออกจากป่ามาเลยนะคะ
ไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

โดยที่นั่งหัวโต๊ะก็คือรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วค่ะ

ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ

อย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่แรกว่าคดีนี้เนี่ย
แจ้งข้อหาก็คือเก้าข้อหานักเลยนะคะ

ในเรื่องของการจับกลุ่มนายเปรมชัยและพวกนะคะ

มีหลักฐานทั้งพยานหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ

ให้กำลังใจการทำงานของหัวหน้าวิเชียน

จากการตรวจสอบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานทั้งวัตถุพยาน

หลักฐานอื่นที่สามารถเชื่อมโยงกันได้

ก็ฝากถึงผู้ต้องหาเลยว่า

หรือสู้คดีเสียเวลาค่ะ

หลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้

อย่ามาปฏิเสธให้เสียเวลาเลย

หัวหน้าวิเชียนก็เปิดใจด้วยนะคะก่อน
หัวหน้าวิเชียนก็ได้กล่าวทราบซึ้ง

ทำให้มีกำลังใจนะคะเปรียบเสมือนหยาดฝน
ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งในการประกอบอาชีพราชการ
และจะเป็นกำลังใจในการทำงานในอนาคตด้วยค่ะ

เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าต่อไปครับผมในคลิปเสียงนั้นผมผมผมฟังแล้วนะครับก็
เป็นเสียงของใครนะครับเป็นเสียงของเป็นทีมงานของคุณเปรมชัย หรือว่าของฝ่ายนั้นจริงหรือไม่
หรือว่าเป็นการเป็น จัด ฉากขึ้นมา
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่า ผู้ที่ปล่อยคลิปเสียง
ต้องแสดงตัวครับว่าว่าคุณเป็นใครยังไงนะฮะ
มองว่ามันเป็นการปล่อยมาเพื่อดิสเครดิตเจ้าที่มากกว่า
ผมก็พยายามพูดให้กำลังใจ ทีมงานผมอยู่ตลอดเวลาว่า
ทำดีก็ทำดีให้ ให้ถึงที่สุดนะครับไม่ไม่ต้องไปหวั่นเกรงเรื่องอะไรนะครับ อืม
ทีนี้ว่ากันถึงเรื่องของคดีเนี่ยหลายคนก็อดที่จะคิดไปไม่ได้ว่าที่สุดแล้ว
สุดท้ายปลายทางคดีจะเอาผิดกับ ทั้งสี่คนเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน
ปืนเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงเจตนาด้วยนะคุณเขียนมาสอน
ว่าคุณใช้อาวุธพวกนี้ที่เอาเข้ามามันเจตนาเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นเราก็เลยตรวจสอบให้นะครับ
โดยเฉพาะปืนสำคัญที่เจออย่างไรเฟิลนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเลยเดินทางไปที่ย่านที่ขายปืนเลย
แหล่งขายปืนชื่อดังเลยวังบุรพานะครับ
เป็นแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนนะครับ
ไปสอบถามนายทิติธร บุภารำนีนะครับ
ซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน
ได้เปิดเผยว่าปืนที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้จากนายเปรมชัย
ที่พบเป็นปืนยาวไรเฟิลนี่ฮะแบบนี้ครับ
เป็นปืนที่ผลิตจากประเทศออสเตรียนะครับ
แล้วก็เลิกผลิตไปนานแล้วนะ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
เป็นที่นิยมของพวกนักสะสม
ใช้สำหรับการกีฬาแล้วก็การล่าสัตว์

เป็นสัตว์พวกหมีกับกวางอ่า
เล็กแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ระยะการยิงก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับ แต่ไม่เป็นที่นิยมในไทยเพราะว่าราคาค่อนข้างสูง
นิยมใช้ในการแข่งขันยิงปืนแต่ว่าไม่ค่อยนิยมใช้ในการล่าสัตว์ใหญ่เพราะว่ามีอานุภาพน้อย แต่ก็สามารถใช้ล่าสัตว์เล็กได้
ปืนรุ่นนี้ผลิตที่สเปนนะครับมีปลอกกระสุนตั้งแต่เบอร์สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบแปดแล้วก็สี่หนึ่ง
ส่วนลูกปลายที่บรรจุอยู่ในปลอกกระสุนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หกลูกไปจนถึงหลักร้อยลูกนะ
ไม่เป็นที่นิยมใช้ในไทยนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอก
คือลูกปลายก็คือพอยิงออกจากกระบอกปืนปุ๊บมันแตกออกไปเลย
จากนัดเดียวแล้วแตกได้ตั้งแต่หกลูกไปถึงร้อยลูกอะ
แต่ทำไมถึงไม่นิยมในไทยเดี๋ยวฟังดูนะครับ
โดยปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนกลุ่มปืนสะสม
ใช้ในการล่าสัตว์ของเฉพาะคนมีฐานะในทางยุโรปเท่านั้น
ปืนกระบอกหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าพัน เหรียญบวก ก็คืออาจจะแพงกว่านั้นก็ได้
โดยกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ยี่สิบเนี่ยในประเทศไทยจะไม่ได้รับความนิยม
เนื่องจากน้อยร้านค้าที่จะสั่งนำเข้ามันมีขนาดเล็ก
ทำให้กระสุนหายาก บ้านเราจะนิยมเบอร์ สิบสอง มากกว่าครับ
แล้วถามว่าในเบอร์ยี่สิบในต่างประเทศเขานิยมใช้ในการล่าสัตว์เล็ก
ไม่ว่าจะเป็นการยิงนกอย่างพวก ห่านพวกห่านป่าพวกนก นกเป็ดน้ำที่บินอพยพ
หรือพวกไก่งวงพวกนี้ครับที่เขานิยมใช้กัน
ก็ต้องอยู่ที่ชนิดของกระสุนที่ใช้ อย่างเช่นสัตว์ที่เราล่าเป็นนก
อย่างที่บอกครับว่ามันสามารถยิงห่านป่าที่อบพยพได้
หรืออะไรพวกนี้ตัวเขาก็ต้องไปใช้เป็นลูกปลายเล็ก
ระยะยิงมันก็จะได้ไกลหน่อย แต่ถ้าเป็นลูกจำนวนน้อย โอกาสยิงโดนก็แทบจะไม่มีครับ
ดังนั้นมันต้องอยู่ที่ชนิดของสัตว์ที่เขาต้องการล่า
และรวมทั้งระยะยิงแล้วก็ยี่ห้อของกระสุน
เขาเรียกว่าแบบของกระสุนที่ต้องการใช้ครับ
เพราะแบบกระสุนจะมีหลากหลายเลยจะมีตั้งแต่เม็ดใหญ่
ก็คือเอาไว้ยิงพวกสัตว์ใหญ่อย่างเช่นยิงพวกสุนัขป่ายิงอะไรพวกนี้
มันก็จะใช้เป็นกระสุนที่เม็ดใหญ่ขึ้น
แต่ถ้ายิงพวกสัตว์เล็กอย่างเช่นพวกกระต่ายพวกนกเขาก็จะใช้พวกลูกปลายเล็ก
นี่คือปืนที่เจอที่จุดเกิดเหตุในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะครับ
ส่วนปืนนี่ฮะที่ไปค้นบ้านของนายเปรมชัยที่กรุงเทพ
แล้วก็ตรวจยึดปืนไวเฟิลในบ้านได้อีกสี่สิบสามกระบอกนะครับ
ทางนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทยบอกว่า
ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไรบ้างเพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจน
เพราะว่ามีการนำผ้ามาห่อปิดเอาไว้นะครับ
แล้วก็จะเอาไปใช้ทำสิ่งใดเนี่ย ก็คาดว่านายเปรมชัยน่าจะเก็บสะสมมากกว่า
ซึ่งการขออนุญาตครอบครองปืนผู้ครอบครองต้องไม่เคยมีคดีความ
มีอาชีพที่มั่นคงและสภาพการเงินที่เพียงพอ
เจ้าหน้าที่ถึงจะใช้ดุลพินิษฐ์ในการพิจารณาให้การครอบครอง
แต่เรื่องหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือว่าเขามีปืนสี่สิบกว่ากระบอกก็จริง
แต่การที่เขาสามารถนำพาไปได้เนี่ยมันแค่กระบอกหรือสองกระบอกเท่านั้น
ถูกต้องไหมครับเขาไม่สามารถนำพาไปได้ทั้งสี่สิบกระบอกอย่างที่ ที่เขามี
ดังนั้นไม่ว่าเขาจะมีกี่กระบอกก็ตามมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดแล้วเขาใช้อาวุธปืนไปยิงเสือ
นั่นคือเป็นจุดสำคัญมากกว่าจำนวนปืนที่เขาเจอ
ต่อให้เขามีเป็นร้อยกระบอกแต่เขาก็ไม่ได้เอาปืนร้อยกระบอกไปยิงเสือถูกไหมครับ
ดังนั้นเราจะไปฟันทงว่าเขาเป็นผู้ล่ามือฉมังหรือเป็นนักล่าที่ชื่นชอบการล่าสัตว์มันก็ตอบไม่ได้
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าปืนที่เขาพบนั้นเขาอาจจะเป็นการซื้อสะสม
อาจจะเป็นปืนเก่าเก็บหรือว่าเป็นปืนที่สวยงามแล้วเขาชอบเก็บสะสมอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปสอบถามจากทางเจ้าตัวแล้วก็จากทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ว่าปืนเหล่านั้นได้ถูกยิงออกไปเยอะไหมเยอะอะไรพวกนี้ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะมีข้อมูล
ดังนั้นการสะสมของเขาอาจจะดูที่จำนวนไม่ได้ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าคนดีมีปืนเป็นพันกระบอกก็ไม่อันตรายกว่าคนร้ายหนึ่งคนที่มีปืนเพียงกระบอกเดียว
เพราะว่าตามข่าวเราก็บอกไปว่าที่บ้านของนายเปรมชัยเจอปืนสี่สิบสามกระบอก

อันนี้เนี่ยก็อยู่ในแง่ที่ว่าต้องไปดูว่าเขาสะสมใน ลักษณะที่มีใบอนุญาตถูกต้องสะสมหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันแต่ว่าปืนที่เจอในจุดเกิดเหตุเนี่ยแค่ตัวปืนและและอาวุธที่เจอในจุดเกิดเหตุเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานสำคัญไงว่าคุณเข้าไปทำอะไร อืมครับอื

เชี่ยวชาญบอกว่าแม้กระทั่งแค่เสื้อที่คุณเปรมชัยใส่เข้าไปอะ ก็เอาผิดได้แล้ว
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสื้อตัวนี้ปกติเขาไว้ทำอะไรกัน

ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับช่างภาพ
ที่เขาถ่ายภาพสัตว์ป่าบ่อยนะคะ
เขาก็เห็นข่าวนี้มันสะเทือนใจไงคุณภาคภูมิ
เขาก็เลยแนะนำบอกว่าเอางี้ไหมล่ะ
เปรมชัยกับเพื่อนเนี่ยแทนที่จะเข้าไปล่าสัตว์เนี่ย

เขาก็ให้คำแนะนำมานายปริญญาพดุงถิ่นค่ะ

ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
เขาก็แนะนำว่าใครที่อยากจะเข้าไปล่าสัตว

เปลี่ยนพฤติกรรมไปถ่ายรูปกันน่าจะดีกว่าค่ะ
ผมมองว่าการยิงสัตว์ล่าสัตว์คุณได้รู้ครับ
ความเร้าใจใช่ไหมคุณได้อะดรีนาลีน

สมมติว่าคุณได้ถ่ายเสือ คุณตื่นเต้นเหมือน
ยิงสัตว์เลยแหละแล้วมันก็ยากเท่ากันแหละ
เพราะว่ามันมันก็ระยะระยะใช่ไหมระยะที่จะถ่ายอะไรเงี้ย
ผมมองว่าการล่าสัตว์เนี่ย ทุกรูปแบบได้จำลองไปสู่การ ถ่ายสัตว์หมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น คุณคุณแต่ก่อนเขาพาเขานั่งห้างใช่ไหมยิงสัตว์
เราก็มีโป่งให้นั่ง มีหอดูสัตว์ให้นั่งแอบซุ่มถ่ายสัตว์

คุณอยากจะเดินแกะรอยสัตว์ยิงมัน
คุณก็เดินแกะรอยเพื่อไปยิงเพื่อเพื่อไปถ่ายสัตว์ได้เหมือนกัน
คุณอยากจะ ดักสัตว์เหรอคุณไม่ต้องหรอก
คุณก็ใช้แบบผมตั้งกล้องดักมัน
คุณได้คุณได้อะไรคุณคุณได้สิ่งที่มาคือ
เลือดเนื้อที่มันแบบภาพของสัตว์ที่มันสวยงาม
กับคุณเทียบกับไอ้กองเศษเลือด เศษเนื้อที่เขาแล่เนี่ย
อันนั้นมันดู ดูไม่ได้เลยครับหมดสภาพสงสารน่าสงสารมาก
นายปริญญานะคะก็บอกว่าการถ่ายรูปเนี่ย
จะช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลัง
ได้ศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ป่าต่อไปด้วยนะคะ

อาจจะช่วย
คือรูปช่วยอนุรักษ์สัตว์ด้วยซ้ำ
พอพอรั่วไป คือคนธรรมดาให้ คุณให้เอากล้องให้เขาไปนะ เขาก็

มันต้องเป็นวิชาหนึ่งของพวกถ่ายภาพสัตว์

มันก็เหมือนพอจะได้มามันก็ได้ยาก
พอได้มาก็ใช่ไหมให้เยาวชนให้ดูว่า

ยากนะยากกว่าในในกรงมาก ๆ เลยฮะ
ผมว่าคนชอบดูภาพสวยๆที่จากป่า
เขาลำนาไพรของเราก็เกิดความรู้สึก

ไอ้เศษเนื้อนั่นนะฮะมากมายฮะ
นี่แหละค่ะและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดาพรานบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย
ว่าไม่ควรเข้าไปเข้าป่าล่าสัตว
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ
แต่เรื่องนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
เป็นการปลุกกระแสในการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ
ว่าจริงแล้วไม่ควรจะเข้าไปล่า
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดหรือว่าเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ
คนอื่นว่าคุณจะมาใช้โมเดลนี้ไม่ได้หรอกประเภท มาในนามนัก ศึกษาธรรมชาติ
ผ่านด่านเข้าไปแล้วไปยิง คือเป็นเรื่องที่เหนือเมฆมากอะไม่เคยมีใครทำคือว่าในแง่ดีมองในแง่ดีคือเสือมันตายไปแล้วก็จริงอะแต่มันก็ไม่ตายไปไปเปล่าไป
ชน์นะฮะเพราะว่า มันจะทำให้ตอนนี้ก็เห็นอยู่ว่ามันปลุกกระแสอนุรักษ์ขึ้นมาเลย คือคนไทยเนี่ยเวลาปกติก็เฉยๆแต่พอมีเรื่องเหตุอย่างเงี้ยก็เห็นแล้วว่าเสือดำตัวเนี้ย ได้ได้ปลุกกระแส ผู้คนออกมา
คือคุณเปรมชัยเนี่ยจะติดคุกไม่ติดคุกนะ
แต่ว่าล้มละลายจากความจากสังคม

นี่ไงจะล้มละลายทางสังคม

ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็พูดถึงเรื่องนี้กันต่อเนื่องหลายวันนะคะ

เขาได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เสือดำที่เพิ่งถูกล่าถูกถลกหนังถูกชำแหละเนื้อ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนที่เป็นข่าวเนี่ย
เป็นเสือชนิดเดียวกันกับเสือดาวอินโดจีน

กระจายอยู่ทั่วไปในพื้นที่เขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใกล้ศูนย์พันธุ์มากแล้วนะคุณผู้ชม
ทั่วโลกนะคะเหลือแค่ สองพัน ตัว
นี่คือทั่วโลกนะ ในประเทศไทยแค่ร้อยกว่าตัวค่ะ
มันก็คือเสือดาวนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีความผิดปกติ
เรื่องของเม็ดสี มันก็จะออกมาแล้วก็เป็นสีดำเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลงเห็นลายอะไร ใช่ค่ะ

ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์นะคะเขาก็เปรียบเทียบกับชาวต่างชาติเนี่ย
โอ้โหมันมีมูลนิธินะของต่างชาตินะที่เขาเลี้ยงเสือดำ
เขาเลี้ยงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสือดำเป็นสิงโตที่เขาเลี้ยงเอาไว้
เพราะสัตว์เหล่านี้ถูกมนุษย์ทำร้าย
เขาก็เลยนำมาเลี้ยงไว้ทางมูลนิธิก็ดูแล
เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าดูสิชาวต่างชาติเนี่ยเขารักสัตว์เขาอนุรักษ์
แต่ทำไมคนไทยมาล่ากันแบบนี้
ค่ะก็เป็นเฟซบุ๊คของทางมูลนิธิเขาให้เห็นภาพน่ารักเนี่ย

ใช่คืออยากจะให้เปรียบเทียบความรู้สึกอะค่ะ

ฆ่าสัตว์แต่เนี่ยจริงแล้ว เห็นภาพแบบนี้แล้วมันสะท้อนใจไง
นี่เขาเอามา ดูแล ห ลังจากมัน ถูก ทำร้าย Hola, hola, hola, hola, hola, hola. ใช่
คุณเข็มมาสอนไปเจอก็อย่าไปเล่นกับมันอย่างนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
เป็นแมวดำได้อยู่แต่เป็นเสือดำไม่เอานะ
คุณผู้ชมครับพูดถึงการเข้าไปในพื้นที่ป่าใหญ่แบบนี้นะครับ
คนไทยเราก็จะเชื่อกันอยู่แล้วว่าพื้นที่ป่าเนี่ย
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลป่าอยู่นะครับ
อย่างที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนก็มีการพูดถึงพระฤษีทุ่งใหญ่
กลุ่มอนุรักษ์การนะครับเปิดเผยว่าภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนฝั่งตะวันตกมีสารพระฤษีทุ่งใหญ่อยู่ใจกลางป่านะครับ
อยู่ใกล้กับหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช ชื่อเดิมก็คือหน่วยทรงไทยนะครับ
ไปไม่ไกลจะเป็นที่ตั้งของศาลก่อนถึงหมู่บ้านผู้จือที่ชาวไทยเชื้อสายกระเหลี่ยงอาศัยอยู่
ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมานานเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาผืนป่า
ยังไม่ได้เป็นบริเวณของหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช
ซึ่งบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชจะอยู่ห่างจากจุดที่นายเปรมชัยพร้อมพวกไปตั้งแคมป์พักแรม
ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้น
ในอดีตก็เคยมีนายพรานมาล่าสัตว์ป่าที่แถวนี้นะ
แล้วก็มักจะมีอันเป็นไปทุกราย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลทุ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นถ้าใครทำไม่ดีนะทุ่งที่ทุ่งใหญ่เนี่ย
มันก็จะมีผลออกมาชัดเจนว่า
ไม่ดี แล้วก็จะต้องถูก พระฤาษี ลงโทษ

เป็นเรื่องที่เรา เชื่อแล้วก็นับถือกันอย่างนั้นมาตลอดนะคะ
ก็มีชาวบ้านเล่าอะนะคะลุงคนเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ของชาวกะเหรี่ยง
ก็เล่าว่า ก็ถ้าเคยใครไปยิงสัตว์อะไร
ก็จะโดน พระฤาษีเล่นงานให้มีอันเป็นไปอย่างเงี้ยก็
ก็เขาก็เล่ากันนะคะ เขาก็เล่ากัน
เมื่อเราได้ยินเราก็เวลาเข้าไปอยู่ในทุ่งใหญ่
เราก็ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะเรากลัวว่า เราจะถูกลงโทษเหมือนกัน

คุณพินันนี่เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์การนะฮะ

ก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยอาชีพพรานป่าเนี่ยมีนะคุณเขียนมาสอน

แต่ว่าชาวบ้านเขาทำเพื่อเลี้ยงชีพเข้าป่าไปหาสัตว์อะไรเท่าที่หาได้มาเลี้ยงชีพนะครับ
พอมีการประกาศพื้นที่ป่าสงวนมีสัตว์ห่วงห้ามอะไรต่างนานา
พรานป่าเองก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่พรานป่าเมื่อก่อนเขาก็มีสามัญสำนึกนะ
เขาเจอสัตว์สำคัญสัตว์บางชนิดเขาก็ไม่ล่าแต่อย่างที่เจอกันในปัจจุบันเนี่ย
อันนี้มันคือนักล่าเป็นนักล่าสัตว์ไม่ใช่พรานป่า
เขาไม่ใช่นายพรานนะ เขาเป็นนักล่านะ
การที่เขาสะสมอาวุธเยอะอย่างนั้นแสดงว่าเขาเป็นนักล่านะ
เราไม่เรียกเขาเราจะไม่ตั้งให้เขาเป็นนายพรานนะเขาเป็นนักล่านะ
นักล่าก็คือยิงเพื่อความสนุกสนาน มันคือยิงเพื่อความฮึกเหิมของใจ
เพราะฉะนั้นคุณพินันก็เลยฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ว่าขอให้หาหลักฐาน
แล้วก็รวบรวมสำนวนพยานหลักฐานอย่างรอบครอบรัดกลุ่มไม่ให้คนผิดหลุดรอดไปได้
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมามันเคยมีกรณีเกิดขึ้นก็เคยมีคนใหญ่คนโตนี่แหละ
รอบเข้าไปล่าสัตว์พอถูกจับลูกน้องรับผิดแทน
คราวนี้ก็ไม่อยากให้เกิดซ้ำรอยอีกนะครับ
เราก็รวบรวมหลายด้านนะพยายามให้ท่านดูหลายด้านนะครับ
อาถรรพ์ต่อเลยค่ะที่คุณภาคภูมิพูดถึงเจ้าพ่อฤษีทุ่งใหญ่
ก็มีเรื่องเล่าอาถรรพ์ป่าทุ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
เรื่องของเสือสมิงแห่งทุ่งใหญ่
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเคยได้ยินเรื่องของเสือสมิงเหมือนกัน
เรื่องเล่าเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่ามีพรานป่าคนนึงเนี่ยอดีตเขาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
เขาก็ไปส่องสัตว์ในป่านี่แหละก็บอกกับภรรยาบอกกับลูกที่บ้านว่าเข้าป่าสามวันนะ
ไม่ต้องมาตามเข้าไปส่องสัตว์วันแรกก็ไม่มีอะไรปกติ
วันที่สองเริ่มแปลกฟ้านี่มืดสนิทเลย เงียบมาก ครับ
แล้วก็อยู่ดีเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดเหมือนมีคนเดินอยู่เขาอยู่บนนั่งร้านเป็นแบบเหมือนห้างข้างบนนะคะ

ใช่เขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างแต่มันมืดมากมืดแล้ว
ก็เลยลองลงมาดูปรากฏว่าเห็นภรรยาเขาเดินมา
ถือตะเกียงมาเหมือนตะเกียงใส่น้ำมันสมัยก่อนนะคะ
ถือตะเกียงมาใช่แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยลูกไม่สบายกลับบ้านเถอะ
เขาก็อ๋อเหรอตกใจนึกว่าลูกไม่สบายจะกลับบ้านแล้วก็มาเอกใจ
เอ๊ะ อยู่ดีภรรยาเดินเข้าป่ามาคนเดียวมาได้ยังไงอะ

จากบ้านเดินเข้ามาในป่าตะเกียงน้ำมันโอ้โหน้ำมันหมดตั้งแต่ครึ่งทางแล้ว

ไม่น่าจะใช่เมียตัวเองเอาปืนมายิงเลย
สุดท้ายจากที่เห็นเป็นเมียตัวเองเนี่ยนะกลายเป็นเสือ

กลายเป็นเสือแล้วเสือก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า

รุ่งเช้าเนี่ยเขาก็ให้คนเข้าไปดูในป่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไร
สุดท้ายไปเจอเป็นเสือลายพาดกรอนนอนตายอยู่กลางป่า
ก็เลยคาดว่าเมื่อคืนนี้ที่เห็นเป็นภรรยาเดินมาเนี่ย

แปลงร่างได้เพราะเขาบอกว่าเวลาคุยกับภรรยาเนี่ยมันแปลกภรรยาไม่มองหน้าเขาเลย
แล้วภรรยาไม่น่าจะเดินเข้าป่ามาคนเดียว
พอกลับเข้าไปบ้านไปถามเพื่อความมั่นใจ
ถามเมียถามลูกที่บ้านว่ามีใครเดินเข้าป่าไปตามไหม

กับลูกบอกไม่มีไม่มีใครเดินเข้าป่าไปตาม
เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิง

เรามากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันต่อนะฮะ
เพราะว่าหลายคนก็อยากฟังว่าเออนายกลุงตู่จะว่ายังไง
เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นของคุณเปรมชัยกับพวกเข้าไป
ล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนเนี่ย
แม้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะยังปฏิเสธอยู่นะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีออกมาย้ำนะครับว่า

ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
แต่ก็ขอว่าอย่าไปขยายประเด็น
หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ
ว่าจะมีความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือ
ขอยืนยันว่าหากใครกล้ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ

เพราะใครทำผิดก็ต้องรับผิด
ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน ก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมอย่าไปเขียนมันเลอะเทอะไปหมด ใครจะไปกล้าช่วยเหลือก็ตามใจแต่ก็ถูกลงโทษอีก ช่วยกันไม่ได้หรอกผิดก็คือผิด จะใหญ่แค่ไหนมันก็คือผิด ถ้ามันพิสูจน์ได้นะ ก็ต้องพิสูจน์ได้ก็ต้องให้หน่วยงานตรวจสอบเขาตรวจสอบมา ตามหลักฐาน ส่วนอาจารย์วิษณุเครืองามรองนาย
นะครับบอกว่าพอมีข่าวนี้ขึ้นเนี่ยกลุ่มประเทศสมาชิกไซเตสก็คงจับตาดูอยู่แหละหากไทยไม่ดำเนินการตามกฎหมายของไซเตส
จะต้องถูกทวงถามให้ชี้แจงเพราะว่าเสือดำเป็นสัตว์ขึ้นบัญชีของไซเตส และพื้นที่เขตรักษาพันธ์
ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกก็เป็นมรดกโลกด้วย ส่วนเสียงเรียกร้องโดยเฉพาะในสังคมออน

ควรจะบอยคอร์ดบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่นายเปรมชัยเป็นเจ้าของไหม
เพราะว่าประมูลงานของภาครัฐเองก็ได้เยอะแยะไปหมดนะครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลที่ทำผิด

และจะไม่มีการแก้กฎหมายเพื่อเพิ่มโทษ
ยกเว้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเสนอเข้ามา
อกจากนี้ยังขอว่าอย่าเพิ่งจับผิดเจ้าหน้าที่ในการทำงาน
จริงมันออกมาให้ได้ ที่โลกโซเชียลออกมาก่อนจะเลื่อนไทยมันจะมีผลอะไรไหมคะ ก็ก็ไอ้นั่นเป็นเรื่องของโลกโซเชียลก็ ซึ่ง ซึ่งไม่รู้จะไปพูดยังไง เพราะสังคมเขาก็มองว่าทางคดีทางกฎหมาย ค่อยว่ากันเอามาตรการทางสังคมทางจริยธรรมก่อนไหมอย่างนี้ไง ใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะทีนี้เรื่องคดีหลายคนก็สงสัยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยจะจบลงยังไง

นำกำลังเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแกะรอยเข้าไป
แล้วก็ไปจับกลุ่มกลุ่มในพรานที่มีพันธุ์ตำรวจโทษธิรยุทธ์เกรดมั่งมี
เป็นอดีตสารวัตรสืบสวนสพปรานบุรีกับพวกเก้าคนนะคะ
เขามีอาวุธเข้าไปแล้วก็ไปล่าสัตว์ป่า
ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ของกลางเนี่ยเป็นกบทูตซากกระจงมีรูปถ่ายทั้งภาพนิ่ง
ภาพวีดีโอขณะล่าแล้วก็ไปพักค้างแรมกันอยู่อะค่ะ
แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สพแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี

สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์จำคุกพันตำรวจโทธีรยุทธ์สิบเดือน
ส่วนคนอื่นก็ถูกจำคุกตั้งแต่สิบเดือนไปจนถึงสิบเก้าเดือน
ไม่รอลงอาญาด้วยนะคะ
คือหลังฟังคำพิพากษาสารดีการเรียบร้อยจำเลยทั้งเก้าคน
ก็ถูกนำตัวไปเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรี
ก็เลยนำมาเทียบเคียงกับคดีนี้ของนายเปรมชัย
ขนาดของเขาเนี่ยของกลางเป็นแค่กบเป็นกระจง
กบทูตนี่คือกบป่า ใช่ค่ะแต่นี่ของกลางเสือดำ
แล้วคดีนั้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจโทธีรยุทธ์เนี่ยนะ
ในภาพนิ่งเมื่อสักครู่เนี่ยจะใส่เสื้อสีเลือดหมูตัวอ้วนหน่อยเนี่ย
คือนั่งเรือเข้าไปกันนะไปล่าสัตว์ป่า
แต่ว่าตอนแรกที่ทำคดีเนี่ยชุดพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี่ย
แจ้งข้อหาแค่แปดคนนะแต่ว่าหลุด

เพราะว่าอ้างว่าเขาถือมีดไปอันเดียวเขาหลงเข้าไป

ปรากฏว่าเขาไปเจอหลักฐานจากกล้องจากโทรศัพท์

คุณนั่งกงเหล้าทำกับแกล้มจากสัตว์ป่ากันเนี่ย

ไม่หลุดนะคะก็โดนกันหมดทั้งเก้าคน

ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูหลากหลายความเห็นนะคะ
รองศาสตราจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นภาพวาด
ระบายด้วยสีไม้ลายเส้นนะคะน่าจะเป็นของเด็กล่ะค่ะ
เด็กประถมแล้วก็มีข้อความว่าตลอดทั้งวัน
เห็นข้อความบทกรรมภาพวาดของคนไทย
ที่ไม่เห็นด้วยต่อกรณีที่ทุ่งใหญ่ทำให้น้ำตาซึม
ภาพนี้คือภาพที่น้องแก้มคอนบุรีวาด
ส่งกำลังใจให้หัวหน้าวิเชียนโรงเรียนบ้านโคกใบบัว

ก็เลยนำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
หมอล็อตค่ะนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
โพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊กเหมือนกันแล้วก็บอกว่า
ก้าวข้ามความกดดันสำหรับกำลังใจจากผู้บริหารทางกระทรวงและคนไทยทุกคน

หัวหน้าวิเชียนเองและเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
อันนี้อาจารย์ทรนะฮะนี่อาจารย์ทรนะครับ
หมอล็อตอีกท่านหนึ่งหมอล็อตนี่ก็เป็นเพื่อนกับหัวหน้าวิเชียนด้วย
ใช่ค่ะหมอล็อตก็ออกมาบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ว่าอยากจะให้กำลังใจนะคะสำหรับหัวหน้าวิเชียนในการทำงาน
ทีนี้เราไปดูคลิปที่
มีคลิปหมอล็อตไหมคะไม่มีจะข้ามไปที่
กรณีที่บอกว่าเป็นคลิป
นี่คลิปของหัวหน้าวิเชียนค่ะ
ก็เป็นคลิปที่ดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น

เขาก็เลยมาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขา
เนี่ยค่ะ ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับเราขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวไทยทุก
คนนะครับ ที่ได้ส่งกำลังใจนะครับให้พวกเราได้ต่อสู้ฝ่าฟันข้าม ความกดดันหรือว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ หากว่ามี
แล้วก็แล้วก็ล่าสุดมีน้องๆที่นครราชสีมาวาดรูปให้ลุงวิเชียร

เพราะรูปเนี่ยวาดน่ารักมากแล้วก็กำลังใจดีมากนะครับ ครับลุงวิเชียรครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นพี่วิเชียรเนี่ย อ๋อลุงวิเชียรนะ พี่วิเชียรจะดีกว่า
พี่คือพี่เขาเรียกพี่ล็อตไปแล้ว
ลุงวิเชียนก็เลยก็เลยเหลือให้
โอเคนี่ก็เป็นเป็นความในใจของวิเชียนนะครับ
ขอบคุณน้องเขามากครับขอบคุณน้องเขามาก ที่บอกว่า
ก็คือต่อเนื่องจากภาพวาดของน้องนักเรียนประถมเมื่อสักครู่
ให้กำลังใจลุงวิเชียนหัวหน้าวิเชียนก็เลยบอกว่า
พี่ดีไหม เรียกพี่น่าจะดีกว่านะ อายุเพิ่งสามสิบกว่านะฮะยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ทีนี้เรื่องของคดีความค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
สำนวนคดีของนายเปรมชัยและพวกเนี่ย

แล้วก็รัดกลุ่มสามารถเอาผิดได้แน่นอน

พยานหลักฐานสำคัญก็คือพยานวัตถุทั้งปืนทั้งซากสัตว์ร่องรอยกระสุนหัวกระสุนค่ะ
การนำอาวุธปืนเข้าไปในอุทยานก็ผิดตั้งแต่เอาปืนเข้าไปแล้วค่ะ
ความผิดเท่ากันทั้งหมดนะคะทั้งคนเอาปืนเข้าไปแล้วก็ผู้ร่วมคณะด้วยนะคะ
ตัวการผู้สนับสนุนเนี่ยรับผิดเท่ากันนะคะจะอ้างว่าไม่ได้ยิงก็ไม่ได้รับผิดเท่ากันหนักเหมือนกันค่ะ
ส่วนการสอบปากคำเจ้าหน้าที่กรมอุทยานวันนี้เนี่ยก็ถามในประเด็นในการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นยังไงก่อนหลังจับกลุ่มมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
สอบถามเกี่ยวกับสภาพในที่เกิดเหตุลักษณะซากสัตว์ที่พบรวมถึงคลิปเสียง
ที่เป็นคลิปเสียงคล้ายกับกลุ่มของนายเปรมชัยเนี่ย
คุยกับเจ้าหน้าที่หลังถูกจับกลุ่มเหมือนกับเป็นลักษณะของการต่อรอง
ตอนนี้เนี่ยให้ตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นการติดสินบนเจ้าพนักงานหรือเปล่า
ถ้าเข้าข่ายว่ามีความผิดก็เนี่ยจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย
ส่วนเขม่าวดินปืนอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะก็รอการรายงานผลจากกองพิสูจน์หลักฐานไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่ง
เขม่าวดินปืนจริงแล้วเนี่ยติดอยู่สามชั่วโมงก็หายแล้วอะค่ะ
เนี่ยขม่าวดินปืนเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะว่ายังไงนะคะ
คนก็กังวลใจว่านายเปรมชัยกับพวกจะหนีไปนอกประเทศหรือเปล่า
เพราะว่าได้รับการประกันตัวออกไปแล้วก็ไม่ได้มีข้อห้ามการเดินทางออกนอกประเทศด้วยไงคะ
ไม่ได้ห้ามด้วยให้ประกันแต่ไม่มีข้อห้ามตรงนี้
เบื้องต้นก็เลยเจ้าหน้าที่เขาประสานกันแล้วนะคะ
ประสานกับทางตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ตรวจสอบการเดินทางถ้าเจอว่ากลุ่มนี้เดินทางออกนอกประเทศ
ก็จะแจ้งกับพนักงานสอบสวนที่ดูแลคดีนี้ก่อนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยจากการตรวจสอบเมื่อช่วงเช้า
นายเปรมชัยยังอยู่กรุงเทพแต่อยู่ไหนไม่รู้นะคะ
ยังตอบไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ยังติดต่อไม่ได้ด้วยค่ะ
ส่วนการค้นที่ทำงานห้องทำงานของนายเปรมชัย
ที่มีภาพในโลกโซเชียลว่ามีหนังเสือโอ้โหเป็นแผ่นเบอร์เลอร์เลยค่ะ

อันนี้เนี่ยไม่เจอตอนไปค้นบ้านก็ไม่เจอ
แต่ถึงจะเจอมันก็หมดอายุความไปแล้วอะค่ะ
เขาคาดกันว่าภาพนั้นน่าจะตั้งแต่ปีสองห้าสามสี่
ดังนั้นถ้าปีสองห้าสามสี่มาจนถึงตอนนี้มันก็น่าจะดำเนินคดีอะไรไม่ได้แล้ว

ใช่ยืนยันว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนนะคะ
มีหลักฐานแน่นนี่ค่ะภาพนี้ล่ะมันเป็นภาพเก่ามาก
อืมก็ดูแล้วก็ยังหนุ่มอยู่นะคุณเปรมชัยนะฮะตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วนะครับ
เรื่องคลิปเสียงเนี่ยพลตำรวจเอกศีวราบอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าเป็นคลิปของนายยงโดดเคลือ
หนึ่งในผู้ต้องหานะที่เป็นลูกน้องคนสนิทของนายเปรมชัย
นั่นเท่ากับว่าอาจจะเหมือนที่หัวหน้าวิเชียนบอก

แล้วก็บันทึกเสียงไว้เพื่อให้เห็นว่านี่ไง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะรับสินบนที่เราเสนอนะอะไรนะอ่า
ถ้ามันตรงจากเสียงที่เขาอ้างกันจริงว่าเป็นของใครนะครับ
ส่วนเรื่องของเสือดำที่ตายไปหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าชุดพญาเสือของกรมอุทยานบอกว่า
เป็นเสือดำตัวสุดท้ายที่อยู่ในรัศมีสิบกิโลเมตร
ในพื้นที่ป่าในจุดเกิดเหตุ
นักท่องเที่ยวที่ไปแถวนั้นก็มักพบเห็นนะครับ
แล้วพฤติกรรมของเสือดำมักมาอาบแดดและเดินเล่นในพื้นที่โล่ง

คือกรมอุทยานบอกว่าไม่ได้ห่วงห้ามนะฮะในการจะเข้าไปชมธรรมชาติ

ขออนุญาตให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับทำให้ถูกกฎแค่นั้นเอง
เสือดำหรือว่าเสือดาวจะตกลูกออกมาคลอกละประมาณสามสี่ตัวต่อครั้ง
แล้วก็จะเป็นเสือดำหนึ่งตัวนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตจะน้อยมาก
ก็เลยทำให้เสือดาวหรือว่าเสือดำมีจำนวนน้อยหรือแทบจะศูนย์พัน
นายชัยวัดยืนยันว่าเจ้าหน้าที่อุทยานได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่อย่างครบถ้วนแล้วนะครับ
แล้วหากต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกก็พร้อมที่จะให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ส่วนนายสมโพธิดวงจันทราศิริหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ
บอกถึงเรื่องของเสือดำบอกว่าเสือดำเนี่ย
ตอนตัวที่ตายเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนน่าจะเป็นลูกเสือดำ

โดยเสือดำหรือว่าเสือดาวที่อาศัยอยู่ในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนั้น
มีประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัว
มันก็สามารถผสมพันธ์กันเองได้ด้วยนะ

เพราะว่ามันสายพันธุ์เดียวกันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนตอนนี้
คาดว่าจะมีทั้งเสือดำเสือดาวอยู่ไม่มากนักนะครับ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็เป็นคดีแล้วก็ความเคลื่อนไหวที่เรารวบรวมมานะฮะ
เดี๋ยวย้อนไปดูเมื่อวานกันหน่อยนะ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นจุดเกิดเหตุอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ

ก็ไปเจอร่องรอยต่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ได้เปิดประเด็นเอาไว้
คนก็เอาไปแชร์กันเยอะ
อย่างเช่นเรื่องของกระสุนปืนลูกซองที่เจาะเข้าไปที่ตัวเสือดำเนี่ย
รูด้วยกันใช่ไหม นะตรงเนี้ย แต่มันก็ต้องตามต่อว่าเออมันเข้าแบบไหนอะไรยังไง ใช่ ค่ะ
เนี่ยเราทำเป็นกราฟิกให้เลยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดจังหวัดกาญจนบุรี

จำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนน่ะนะคะ
เขาก็เนี่ยค่ะเอาซากเสือดำที่เจอเลยนะ
พาดบนท่อนไม้เอากระโหลกมาวางให้คล้ายเหมือนกับเสือยืนนะคะ
เพื่อตรวจหาวิถีกระสุน

เสือดำตัวนี้ถูกยิงเข้าทางฝั่งขวา
ทิศทางกระสุนทำมุม สามสิบ องศา
รูมีตรงไหนบ้างมาดูนะคะ
ใบหูขวาหนึ่งรู

ลำตัวอีกสามรูค่ะ
คาดว่าคนยิงเนี่ยน่าจะใช้ปืนลูกซองเป็นอาวุธ
เพราะว่าตรวจดูอย่างละเอียดก็เจอกระสุนลูกปลาย

รูด้วยการทำมุมแบบนี้เลย สามสิบ องศา
ปืนก็น่าจะอยู่ลักษณะแบบนี้ประมาณนี้
กระสุนลูกปลายก็ออกมานัดเดียว
แต่ว่าแตกระจายเป็นห้านัดนะฮะ
คือผู้เชี่ยวชาญด้านปืนบอกว่า
ไอ้ลูกปลายเนี่ยเวลามันแตกระจายแล้วมันจะเป็นลูกเล็ก
พอเป็นลูกเล็กแล้วไปโดนสัตว์ป่าที่เขาต้องการเนี่ย
หนังมันจะเสียหายไม่เยอะ

ถ้าเป็นลูกเดียวลูกใหญ่กระสุนอันใหญ่
หนังก็เป็นรูโหวเยอะ ครับ
แล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปืนตรงกับปืนหนึ่งในสามกระบอกที่เจ้าหน้าที่ยึดได้ในที่เกิดเหตุ
คือปืนยาวลูกซองแฝดเบอร์ยี่สิบผลิตในประเทศสเปน

ลูกปลายที่อยู่บรรจุในปลอกกระสุนจะเริ่มตั้งแต่หกลูกไปจนถึงหลักร้อยลูก
ปืนชนิดนี้เนี่ยนิยมใช้แถบยุโรปใช้สำหรับล่าสัตว์เลยล่ะค่ะ
เขาก็จะใช้ปลอกกระสุนเบอร์สิบสองส่วนที่ไทยเนี่ยไม่นิยมเพราะว่าทั้งปืนทั้งกระสุนมันแพง
ปืนเนี่ยราคาเป็นเงินไทยเนี่ยเกือบสองแสนนะคะ โอ้โห
หลังจากทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานเจ็ดพิสูจน์ซากเสือตัวนี้ในเบื้องต้นแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บซากเอาไว้คือเขาแช่เย็นเอาไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอผู้เชี่ยวชาญชันสูตรซากอย่างละเอียด
แล้วพอเก็บหลักฐานอะไรต่างครบหมดแล้ว
ซากเสือดำตัวนี้เขาจะนำไปสตัฟฟ์ไว้นะคะ
เพื่อเป็นกรณีศึกษาเนี่ยค่ะเอาซากเสือมาพาดบนท่อนไม้เห็นไหม
เอากระโหลกเหมือนเอามาวางจะได้รู้วิถีกระสุนที่ชัดเจน
เนี่ยส่องลงไปวิถีกระสุนเป็นช่องตรงนี้
ปืนก็แพงกระสุนก็แพงนะฮะสมกับฉายาพรานบรรดาศักดิ์พรานไฮโซจริงๆนะครับ
แต่จะคุ้มค่ากับเสือดำหนึ่งตัวเก้งอีกตัวหนึ่งนะ
ไก่ฟ้าหลังเทาอีกตัวหนึ่งที่ตายไปหรือไม่นะครับ
เมื่อวานนี้เราก็พาไปสำรวจความคิดเห็นของคนที่เขาขายอาหารป่า
คนชอบทานอาหารป่าวันนี้เจ้าหน้าที่ที่การลงพื้นที่ตรวจร้านอาหารป่าเลยนะ
กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยคอยล่าสัตว์ป่ามาขายก็เยอะแยะไปหมดนะครับ
แต่เรื่องของความเชื่อเรื่องของการกินอวัยวะส่วนต่างของสัตว์
เพื่อเอามาบำรุงร่างกายเอามาเพิ่มพลังเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ย่านเยาวราชไปร้านการแพทย์แผนจีนนะครับ
ที่ก็จำหน่ายสมุนไพรประเภทพืชเพื่อรักษาโรคนะฮะ
บางร้านก็จำหน่ายสัตว์วัตถุที่นำเอาร่างกายอวัยวะต่างของสัตว์
มาเป็นส่วนผสมในยารักษาโรคเพราะมีความเชื่อตามตำราหมอหลวง
สมัยรัชวงศ์หมิง ว่ามนุษย์ป่วยส่วนไหนก็ต้องรับประทานส่วนนั้นของสัตว์
จะช่วยบรรเทาอาการได้อ่านะฮะอย่างม้าน้ำเนี่ย
เพื่อช่วยเพิ่มแคลเซียมบำรุงกระดูกเขากวางก็มีสรรพคุณบำรุงเลือดและสมอง
กระดองเต่าช่วยลดความดันแก้โรคนอนไม่หลับ
ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่รักษาโรคด้วยวิธีนี้ร้อยละยี่สิบนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนจีนที่มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยบรรพรุษนะครับ
โดยสัตว์วัตถุที่จำหน่ายในร้านไม่ใช่สัตว์สงวน
แล้วก็ผ่านการนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตำราหลวงนะคะก็จะมีหลายวิธี
ซึ่งเอามาดองหรือจะเอามาต้มหรือจะเอามาตุ๋นกับ เนื้อสัตว์อื่นนะคะ
หรือว่าเป็นสมุนไพรจะปรุงทานกันค่ะ
ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าเชื่อว่าสมัยนี้หายากมากแล้ว
ซึ่งเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศจีนด้วยแล้วของประเทศโลกด้วย
ที่จะมีสงวนสิทธิ์ที่จะล่าสัตว์
แล้วก็มีการควบคุมในการค้าขายส่วนต่างของสัตว์อยู่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบก็หายากแล้ว
แต่เขาใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไงในสัตว์ที่ทำได้นะครับ
ซึ่งทางร้านยาจีนย่านเยาวราชเขาก็บอกว่า
ในอดีตเนี่ยมันก็มีความเชื่อว่ากระดูกเสือเป็นยา
รสเผ็ดคาวที่ใช้ดองเหล้ามาบำรุงกระดูกได้
บำรุงเนื้อหนังบำรุงไขข้อได้
แต่ยืนยันว่าปัจจุบันทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ไม่มีการบริโภคเสือหรือว่ากระดูกเสืออะไรแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นสัตว์สงวนเป็นสัตว์หายากแล้วก็ผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นคนที่แบบไปล่าเสือในป่า
มาทำซุปหางเสือเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพวก